ไปบอกเป็นนางกวัก อ่าเขาจะมาซื้อของ จะมาซื้อของไปช่วย
วม อ๋อเหรอถ้าซื้อของไปช่วยน้ำท่วมผมว่า ตู้เย็นไม่เสียไว้ตุนของได้เอาไหมเสียตู้เย็นไง ความคิดดี เออเอ็งเอาสมองส่วนไหนคิด อะไรวะเอาแก้วลูก จะบ้าหรือไงน้ำท่วมเอา น้ำท่วมท่วมอยู่ ไปเสียบปลั๊กไฟก็ช็อตคนตายดิ ไม่คิดเลย ใช่ มึงนี่ดูของไม่เป็นเลย
น้ำท่วมแบบนี้ต้องซื้อไอ้นี่ครับเสีย

ซื้อทีวีไปดูข่าวตอนน้ำท่วมไง

จุดสอง ใช่ป่ะ เออ

จะไปแจกของไปช่วยคนน้ำท่วม
เสียซื้อเพื่อของสดไปสิครับ
เออพวกหมูเห็ดเป็ดไก่
เออโอเคไหม

เดี๋ยวมันก็บูดเน่าอะดิไม่ได้หรอก

ผมว่าน้ำท่วมต้องอุปกรณ์ว่ายน้ำดีกว่าครับเสีย
อุปกรณ์ว่ายน้ำนี่เสียทำงานอะไรครับเนี่ย

ลหรือเบนซินฮะ น้ำมันตะเกียง สิบบาททำบุญนี่หนู น้ำมันก๊าซน้ำมันก๊าซเสียปากนี้ให้เลยครับ
ดีเซลหรือเบนซิลเหรอครับน้ำมันตะเกียง
อย่างเลยนะ ไม่แพงครับเสี่ยโฟมว่ายน้ำ ของผมนี่ถูก

เอาไปทิ้งเลย อะไรอะ

ใช่ เฮ้ย หายไปไหนวะ

เพราะเมื่อกี้เสียแจกตังค์พวกผมหมดแล้ว
ตังค์เสียก็เหลือน้อย อันนี้ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ย

แว่นตาครับผม เออใช้ว่ายน้ำดำน้ำนี่ ถูกใช่ไหม

ของผมดีกว่าโฟมเสียไม่แพงเอาตังค์มาเลยครับ

เอาตังค์เหรอ ครับ เอาตังค์มาเลยครับเสี่ย เออ
อันนี้แว่นตาดำน้ำถูกกว่าครับเตีย
หมดแล้ว อ้าวแจกหมดแล้ว อ้าว
นั่นไงรวยนักรวยนัก เมื่อกี้แจกจังเลย
แต่ผมก็ยังจะไปช่วยน้ำท่วมอยู่อะพี่ ต่อ

เอาถูกๆแล้วกันพี่เอาแบบถูกสุดอะ
เนี่ยถูกสุดครับแว่นตาว่ายน้ำนี่
นี้ถูกกว่า อันนี้ราคาถูกสุด

เสียผมพูดกับเสียอีกคำเดียวว่าถูกสุดแล้ว
ผมบอกเลยถูกสุดและเอาเหอะข้อนี้
มันกลับกับมือเปล่าแน่ผมบอกได้เลย
รุปว่าอุปกรณ์ว่ายน้ำสาม
ชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดครับ

เฮ้ยแกไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยวหลังจะพาไปเลี้ยงอีก

เจ๊เนี่ยคนอยากคบเยอะแยะเทมไปมา

เพิ่งพาเพื่อนไปเลี้ยงมา

ก็อาหารแบบสบายกินพวกเป็ดปักชำ

เป็ดปักชามมึงมาเพาะเป็ดขายอะเจ๊
แล้วยังมีอันนี้นะสั่งแบบกุ้งล็อบบี้
กุ้งล็อกฮะเดี๋ยวกุ้งล็อบสเตอร์เปล่า
ล้อเล่นแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะ

ไม่เอามาจากไหนทั้งหนานี่อีเจ๊
เจ๊นี่กินแต่ของตลกนะเนี่ย

อันนี้หยอกหยอกแต่สิ่งที่เจ๊กินนะ
กินกุ้งมังกร กินปลาวานทอด
กินเนื้อกวางเผาอร่อย
เนี่ยล่าสุดซานตาคลอสร้องไห้เลย

ไม่มีอะไรมาส่งวันคริสต์มาส เจ๊ ขอถามหน่อยได้ไหม
อ้าวเจสั่ง โอ้ อะไรปลาวานน่ะ อะ

เพื่อนชาติ

จ่ายเพื่อเจ๊บอกแล้วว่าเจ๊พาไปเลี้ยง
ไม่ได้หมายความว่าเจ๊จะจ่ายตังค์เนี่ยก็แค่พาไปเลี้ยง
ถึงเวลาจ่ายก็เพื่อนก็ต้องจ่ายสิเจ๊พาไปแล้ว เออ

แต่ดูทุกคนแบบติดงานหมดเลยอะตั้งแต่เพชรเจ๊พาไปเลี้ยงเนี่ย

ดีนะเป็นแชมป์ไม่รับสายหรอก เฮ้ย
เจ๊ จะพาเพื่อนไป outing เหรอ? ฮะ

ผมจะบอกให้นะหน้าหนาวแบบเนี้ย
เจ๊จะต้องไป outing แถวเชียงใหม่สิเจ๊
หน้าหนาวต้องไปเอาติ้งแถวเชียงใหม่

เลยอะเออเออเออเชียงใหม่มีอะไรน่าเที่ยวมั้งอะ

แล้วก็ไปต่อที่สวนสัตว์เชียงใหม่

หลังจากนั้นตอนเย็นก็ไปกินขันโตก

แล้วพอเที่ยงคืนก็ไปกินไก่ทอด

รอบนี้ถ้าเกิดไปกับเพื่อนเจ๊คงต้องจ่ายตังค์แล้วล่ะ
ถ้าเกิดพาเพื่อนไปเลี้ยงอีกโดยที่ไม่จ่ายตังค์นะมันคงเลิกคบอะ
ถ้าจะไปทั้งทีที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันถูกหรือเปล่าล่ะ
พาเจ๊ไปแหล่งถูกหน่อยได้ไหมที่เชียงใหม่เนี่ย

เออสถานที่เชียงใหม่ที่พูดมา ที่ไหนราคา

ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่สำหรับบุคคลทั่วไป
สามแห่งนี้แห่งไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง น้ำพุร้อนสันกำแพง
สอง อุทยานแห่งชาติดอยอินถนน
สาม เวียงกุมกาม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวีหรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ต่อจากนี้ไปแก๊งป่วนด้วน เปลี่ยนเวลาใหม่กลับมาพบกับคุณผู้ชมเวลาบ่ายสามโมงครึ่งเปลี่ยนเวลามาเร็วขึ้นความฮาก็มากขึ้นด้วยนะครับ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เหมือนเดิม

วันนั้นไปหาพี่ที่บ้านวันที่สามสิบเอ็ดแกซัก
ก็ใช่ไงวันที่สามสิบเอ็ดฉันซัก
วันที่สามสิบเอ็ดมันวันอะไร

วันนั้นวันที่หนึ่งฉันไปแกก็ชัก
วันที่หนึ่งมันก็วันขี้ ใช่

เฮ้ยวันที่สองฉันไปแกก็ซัก

มันบอกเบาๆเดี๋ยวผัวไอ้คนกูตื่น

ประเทศไทยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำจ้า
บอกว่าประเทศไทยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ

นี่ฉันเดินมาจากปากซอยมีแต่อู่รถ